ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเดิมเนี่ยชุมชนตรงเนี้ยรถไม่เยอะหรอกค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยสภาพการเปลี่ยนไปรถเยอะแล้ว อืม
ขับกันเร็วเหลือเกินทำให้ล่าสุดคนในพื้นที่
สองสามีภรรยาขี่จักรยานยนต์เนี่ยรอจะข้ามถนนอยู่
ถูกกระบะซิ่งเร็วมาชนนะฮะเสียชีวิตไปหนึ่ง
บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
มีญาติพี่น้องเขารู้ข่าวมาถึงตรงจุดเกิดเหตุนี่เห็นศพฝั่งภรรยาที่เป็นคนซ้อนท้าย
ค่ะเสียชีวิตอยู่ที่ถนนนี่ฮะกอดศพร้องไห้
ส่วนสามีของหญิงสาวคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนขี่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับ
เย็นเมื่อวานนี้ครับ นี่สพแม่สอดก็มาตรวจสอบนะฮะ
รถกระบะชนรถจักรยานยนต์มีคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
คือชนแล้วลากไปเนี่ยรถเขาอัดติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะเลยนะครับ
จุดตรงนี้เป็นถนนสายแม่สอดบ้านวังตะเคียนนะครับติดชายแดนริมแม่น้ำเมย
ในพื้นที่ตะบนท่าสายลวดคือที่เกิดเหตุเนี่ยตรงเนี้ย

แล้วจักรยานยนต์นี่ลากไปใต้ท้องกระบาดนี้ติดอยู่นี่ฮะ
คนขี่เขาสาหัส คนซ้อนนี่เสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าถนนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางเรียบแนวชายแดนไทยเมียนมา
่งหน้าไปด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่สองได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้รถเลยเยอะเห็นเป็นเส้นเล็กอย่างนี้
ถนนเนี่ยแต่ว่ารถเยอะ กระบะคันนี้นะครับ
ซูบิชิสีดำคนขับคือนายพระซูเกษตรไพรอายุห้าสิบเอ็ด
นะก็นี่ฮะยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนส่วนจักรยานยนต์เนี่ย
สองสามีภรรยามาด้วยกันนางนัทพรปานเขียวอายุยี่สิบเก้า
นี่ภรรยานั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตนะครับอีกคนนึงสามีนายอันนบ
ทาเปี้ยอายุสามสิบเอ็ดคนขี่นี่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสามี
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุนายอันนบ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่นะครับ

มีนางนัทพรที่เสียชีวิตภรรยาเนี่ยนั่งซ้อนท้าย

มาถึงตรงนี้มันเป็นจุดปากซอยที่เป็นปากทางเข้าไปทางบ้านพัก
เขาก็จอดรถชิดขอบทางริมถนนเพื่อรอขับรถข้ามถนนเข้าซอยหน้าบ้าน
กระบะของนายพระซูขับมาเนี่ย
ชาวบ้านบอกเห็นขับมาอย่างเร็วเลยนะฮะ
ทั้งที่สองข้างทางมีป้ายเตือนลดความเร็วนะครับ
ขับมาแล้วเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาชนจักรยานยนต์
ของสองสามีภรรยาอย่างจังนะฮะ

แล้วลากทั้งคนทั้งรถติดใต้ท้องรถกระบะไปหลายเมตร ค่ะ
แล้วก็ไปเสียหลักอัดอยู่ริมกำแพงเนี่ยฮะ
สุดท้ายทำให้มีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนตายนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ทางพื้นที่อำเภอแม่สอด
มาช่วยดูหรือว่าแก้ปัญหาการจราจรตรงถนนเส้นนี้ให้หน่อย
เพราะว่าขณะนี้มันกลายเป็นถนนของรถบรรทุกสินค้าจำนวนมากแล้ว

เนื่องจากเป็นเส้นทางลัดไปด่านพรมแดนแม่สอดได้ฮะ
ค่ะแต่ถนนก็ไม่ได้กว้าง แล้วเป็นเขตชุมชนคนเยอะ ใช่ แต่ทีนี้เขามากันเยอะละ
กลายเป็นรถเยอะ เห็นว่าเป็นทางลัด
บ้านเดือดร้อน มันเซ็งกันนักล้ำไป รถใหญ่มันนักล้ำไปก็ของว่าไปวิ่งตะพุดกันบ้างนี่สร้างมายี่อย่างนี้ ครับ สร้างมันมายี่อย่าง

คนขับกระบะชื่อนายพระซูเนี่ยตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
บอกว่าวูบบอกว่าวูบ
แล้วก็งงไปหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คนเจ็บนะฮะต้องคือต้องดึงตัวออกมาจากใต้ท้องรถกระบะ

บอกยังงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โห
คือบางทีเราผ่านถนนสายเส้นทางลัดตามต่างจังหวัดเนี่ย
คนต่างถิ่นใช่ไหมหรือว่าคนในถิ่นรู้ทางก็แล้วแต่เนี่ย
เราต้องขับรถแบบเบาแล้วเกรงใจชาวบ้านในชุมชนเขาหน่อย
ต้องขับด้วยความระมัดระวังอะค่ะ
นี่เล่นแบบหือตะบึงมาเลยเห็นไหมนี่รถบรรทุกเห็นไหมชาวบ้านบอกนะ

มันกลายเป็นเส้นทางลัดแล้วที่จะไปทางด่าน แม่สอดนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ แล้วบ้านของผู้ตายเนี่ย
กับคนเจ็บเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตร

นี่ฮะนี่ญาติยังโศกเศร้ากันอยู่นำรูปของผู้ตายนะครับ
รูปครอบครัวพ่อแม่ลูก ตั้งศพผู้ตายอยู่ที่บ้านฝ่ายภรรยาเนี่ยนะฮะที่เสียชีวิต
คือสามีภรรยาคู่นี้มีลูกสาวอายุแปดขวบกับลูกชายอายุสี่ขวบนะฮะ

โอ้โหคือเขา ทำร้านก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ห่างจากบ้านแค่กิโลเมตรเดียวนะ
อีกห้าสิบเมตรจะถึงบ้านแล้วเนี่ยครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าฝากวิงวอนหน่อย
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาตรงชุมชนแถวนี้เนี่ยอย่าเร็วนักเลย
บางทีชาวบ้านเขาเดินข้ามถนนบ้างขี่จักรยานบ้างขี่จักรยานยนต์บ้างเนี่ย
ต้องมาเสียชีวิตต้องมาเจ็บมาตายกัน
ก็เลยแนะนำมาว่าเอ๊ะหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่
จะลองทำเป็นเนินเป็นลูกระนาด
จะได้แบบชะลอรถหน่อยอย่าขับกันเร็วมาก

ก็อาจจะดีอาจจะช่วยได้นะคะ